คุณแล้วก็คนที่ดูข่าวนี้ต้องบอกว่าน่ารักเกินปุ๋ยมุ้ย

ที่สำคัญค่ะกลายมากลายเป็นว่าพี่ตำรวจ
ที่แบบว่าขึงขังบึกบึนต้องมาแบบลูกมูมูลูก

ไม่น่าเชื่อว่าข่าวน้องสุนัขตัวนี้กลายเป็นข่าวดังนะ
สื่อไปตามไลฟ์ดูว่ามูมูจะเจอเจ้าของหรือยัง
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเจอเจ้าของแล้วจริงเจ้าของมารับแล้วนะคะ

คืออย่างนี้เรื่องนี้ตำรวจสนลุมพินีเขาโพสต์
แล้วก็ตามหาเจ้าของสุนัขโกเดนเนี่ย
เป็นตัวเมียนะอายุน่าจะสักไม่เกินสองเดือน

รูปที่เขามาแชร์ไขว้ขาหน้ากันอยู่

แล้วก็บอกประวัติเอามานั่งเก้าอี้แล้วก็ถ่ายภาพแบบนี้ค่ะ

ใช่แล้วค่ะแล้วตำรวจเขาก็ตั้งชื่อมูมู
ถามว่าอ้าวคุณตำรวจไปเจอน้องมูมูอยู่ตรงไหนล่ะ
เจออยู่แถวคอนโดถนนวิทยุเหนือค่ะ
ตอนสองทุ่มเมื่อวันที่สิบหกพฤษภา
แล้วทีนี้พอเมื่อวานนะเป็นข่าวกันตลอดทั้งวันเลย
สื่อก็รายงานข่าวเพจต่างก็รายงานมีการไปไลฟ์ด้วย
จนเจอตัวเจ้าของแล้วนะคะ

แล้วก็มาแสดงตัวเอาพาสปอร์ตเอาภาพถ่ายเจ้ามูมู

ทีนี้เมื่อเจอเนี่ยเจ้าของเขาก็ตรงเข้าไปอุ้มเลยค่ะ
มาหอมเอามากอดแบบนี้ดูสิเห็นไหม

บอกผมมาที่เมืองไทยสี่เดือนแล้ว

มันเหมือนเขี้ยวเหมือนไส้มากจริงนะคะ

บาทจะเอาไปเลี้ยงต่อที่เมืองจีนไง
แล้วตอนวันจันทร์ที่สิบหกตอนทุ่มนึงเนี่ย

ที่ตรงที่นั่งข้างสวนลุมนี่แหละ

วางเอาไว้แล้วตัวเจ้าของเนี่ย

เพราะว่าฝนมันตกไงกลับมาปั๊บ

เจอแต่กระเป๋าคือก็เดินตามหาน้องหมา

ตัดสินใจกลับมาที่พักก่อนเดี๋ยวจะมาแจ้งความ

ตามหาตัวเจ้าของอยู่ทีนี้
เจ้าของเขาก็เลยขอบคุณนะขอบคุณตำรวจที่
สนลุมพินีทุกคนเลยดูแลน้องมาทั้งคืน

จริงตำรวจที่สนลุมพินี

ใช่ค่ะถามว่าแล้วเลี้ยง

เขาบอกว่าตั้งใจนะจะตั้งชื่อน้องว่า

แล้วก็กลับมาสู่อ้อมกอดคนที่รักอันนี้เขามีชื่อ

ชื่อไทยก่อนมูมูคือตำรวจตั้ง

ก็คือนาตาชาโรมานอฟนัก

เอาทุกชื่อเลย
ค่ะเขาก็ขอบคุณคนไทยนะ

หลังจากนี้ใครที่แบบตาม

ใช่นะฮะคือตอนที่เป็นข่าว
ว่าตำรวจเจอและประกาศตามหาเจ้าของนะ

ตำรวจสนลุมพินีเลยนะฮะบอกว่า

ฮะสุดท้ายหลายคนอกหักแหมมูมูก็
ก็ไปกดตามฟอลโลจะได้เห็นความน่ารักของเจ้ามูมู

ตำรวจก็น่ารักมากขอบคุณพี่ตำรวจทุกคนด้วยนะฮะ